นี่โอ้โหครบสูตรเมาแล้วขับอืมชนแล้วก็หนีอืม
นี่ไปจอดอยู่บนถนนไปต่อไม่ได้นะครับ คือหน้ารถฝั่งซ้ายนี่พังหมด
รอยเบรกนี่เป็นทางยาวดูข้างหน้านี้ฮะ
แล้วมีจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกชนพังเสียหายอยู่คันหนึ่ง
ถึงขั้นเบาะหลุดออกมาเลยนะครับคันนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนี่ฮะที่ถูกคลุมผ้าไว้นะครับ
นายทรงเดชการินอายุสี่สิบสามปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามในพื้นที่นะฮะ
หมู่สามตะบนบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

ขณะเดียวกันลูกสาวที่มาด้วยกันเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเดือน
บาดเจ็บหนักนะฮะขาหักสองข้างมีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะด้วยนะครับ
กู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลคนขับรถกระบะชื่อนายพรมกรอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้นะฮะสพบ้านแก่งนะครับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
ไปดื่มมาด้วยนะฮะค่ะแล้วก็มีคนเจ็บอีกคนนึงด้วยนะถูกกระบะคันนี้ชนมาก่อนนะฮะ
พ่อเขาตายแล้วก็ลูกเขาเจ็บสาหัสอยู่เนี่ย
ก่อนหน้านี้ห่างจากกันสักสามร้อยเมตรนะครับก็คือในหอมอินตใจอายุห้าสิบเก้าอายุห้าสิบเก้านะครับ
ศีรษะแตกมีแผลที่ส้นเท้าด้วยนะครับ
สบ้านี่แตกนะฮะหัวเข่าสบ้าเนี่ยแตกหมุนรอบได้เลยอะ
นี่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันหัวเข่าแตก
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะบอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นกระบะ
คันก่อเหตุเนี่ยขับมาด้วยความเร็วแล้วไปเฉียวชนรถของในหอมก่อนนะฮะ
ชนจักรยานยนต์ของในหอมก่อนแล้วหนีนะนะฮะ
หนีไปไปชนจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกที่พ่อกับลูกเข้ามาด้วยกัน
จนพ่อเขาตายลูกเขาเจ็บสาหัส มันวิ่งเลาะซ้ายมาแล้วถ้าออกไปเลนข้างๆเลนขาวน้อยหมดนี่ตายมันคนนึง ได้ยินเสียงมันกระทบไปจังหัวเอ๊ะมันกระบะสุนอย่างมันดังตุ้มเนาะ เอ๊ะรถมันเป็น
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นจักรยานยนต์พ่วงข้างนี่ฮะ
นายทรงเดชที่เป็นพ่อนะครับ

นั่งมาด้วย ผ่านไปสักยี่สิบวินาทีเดี๋ยวดูรถกระบะของนาย พรหมกรนะฮะ
จะขับผ่านไปนะครับเพิ่งเฉียวชนจักรยานยนต์ของลุงหอมมา
แล้วขับตามจักรยานยนต์พ่วงข้างไปเห็นว่าฝุ่นเห็นไหม เห็นไหมนี่ฮะ
แล้วไปชนจักรยานยนต์พ่วงข้าง แล้วก็จอดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละแต่
จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย พ่อก็เสียชีวิตเลยนะฮะลูกเจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้ครอบครัวของนายทรงเดชรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
โอ้โหแน่นอนแล้วครับเต็มไปด้วยความเสียใจของครอบครัวแล้วก็ชาวบ้าน

แต่งงานไปอยู่ด้วยท่านปีหนึ่งมาเกยจะพิษหน่องหน่องใจสักอย่างดีสุดๆดีมาเขาดีแต่แต่ยอมรับมันไม่ใช่เป็นลูกเคยมันเป็นลูกเขาเองเลยล่ะ
มาเกยเนี่ยเขาผิดหวังเขาก็ได้เปิ่งมันนั่นเล่า
เพราะเขามีผู้ชายเนาะก็เปิงลูกชาย
เพราะมันไม่ได้เป็นลูกชายมันเป็นลูกเขาเหี่ย
ว อาทำใจบัดได้พออาไปหันสภาพลูกแล้ว ใครก็ทำใจบัดได้เหมือนกันน่ะ ก็มือเอกผมก็แล้วกันเนาะแกทำงาน บางทีผมก็ ทิ้งงานเราไว้ให้แกได้ไงแกติดตามงานตลอดไงบางทีผมไม่อยู่ติดธุระแกก็เป็น
คนประสานงานแล้วก็ ยอมรับว่างานแกเก่งเนาะแกเก่งยอมรับเลยว่าผมนี่ปล่อยมือได้สบายแกไว้ใจแกได้ไงถ้ามีงานแล้วไม่ต้องห่วง

เราไปที่บ้านของนายพรมกรนะครับ
ได้เจอกับแม่ของเขาแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายขับรถไปรับตา
ไปทำธุระในตัวอำเภอศรีสัชนาลัยนะแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยแวะไปซื้อเบียร์ดื่ม
จากนั้นก็ขับรถแล้วก็ไปชนคนตายนะหลังจากที่ส่งตาเรียบร้อยอะไรเนี่ยนะฮะ
ถามลูกแล้วว่าทำไมขับรถแล้วไปชนเขาแล้วหนีอย่างนี้
ทำไมไม่ไปดูตั้งแต่คนแรกที่ไปชนเขาอะลูกบอกตกใจทำอะไรไม่ถูก
แล้วไม่คิดว่าจะไปพุ่งชนรถพ่วงอีกทีนึงคราวนี้หนักกว่าเดิมอีกเขาตายเลยนะฮะ
คือปกติว่าไปที่ไหนอะไรคือจะมีเมียมีแม่ไปประกบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เตือนตลอดไง ก็เตือน เตือนแล้วเขาก็ฟังอยู่นะ
แต่ว่าถ้าไม่กินเหล้านี่เขาก็โอเค นี่ดื่มเหล้าด้วย
เดี๋ยวก็จะพาลูกชายไปขอโทษขอขมา ใช่ใช่
ตำรวจสพบ้านแก่งแจ้งข้อหากับนายพรมกรสามข้อหานะครับ
ก็คือเรื่องชนแล้วหนีละเว้นการช่วยเหลือ
สองก็คือเรื่องขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
นี่เขามีเจ็บอีกสองด้วยนะฮะและเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์
ตรงนี้ตำรวจบอกรอผลตรวจเลือดก่อนนะวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
ถ้าพบเกินค่ามาตรฐานก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
ซึ่งเดี๋ยวแจ้งภายหลังได้ค่ะนะฮะ
เพราะว่าแม่เขาบอกว่าลูกชายเขาก็บอกว่าเขาไปกินเบียร์มาก่อน